คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
หลังจากที่มีเหตุการณ์คาร์บอมนราธิวาสทั้งเมื่อวานนี้

แล้วก็จุดเกิดเหตุก็อยู่ที่แฟลต์ตำรวจ
รวมไปถึงยังเป็นจุดที่มีโรงเรียน
ส่งผลให้สร้างความเสียหายไปมากมาย
แล้วเราก็สูญเสียตำรวจมือดีไปหนึ่งนายด้วยนะคะ

โดยล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของพลตำรวจตรี
รักษาราชการแทนนะคะเป็นผู้บังคับการ

และเจ้าหน้าที่มีการเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุแฟลต์ตำรวจตรงนี้แหละค่ะ
เพื่อไปให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่
มีการนำเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยขนย้ายซากรถยนต์
และรถจักรยานยนต์ที่ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิด
รวมไปถึงเข้าไปเก็บกวาดซากปรักหักพังด้วยนะคะ
ในส่วนของข้าราชการตำรวจและครอบครัวที่บ้านพักได้รับความเสียหาย
ซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นไม่สามารถที่จะอยู่อาศัยได้แล้ว
ก็มีการจัดพื้นที่สนามฟุตบอลของกกทรองรับครอบครัวตำรวจเหล่านี้

แล้วก็ใช้บ้านพักของสพตันหยงอีกจำนวนหนึ่งไว้รองรับด้วยค่ะ

คือล่าสุดเนี่ยเหมือนกับมีภาพปรากฏออกมาแล้ว
ตอนที่คนร้ายเนี่ยนำรถเข้ามาจอด
ซึ่งจุดนี้เนี่ยเห็นเจ้าที่ตำรวจบอกว่าจะไปทำการขยายภาพนะคะ
แล้วก็หาคือรูปภัณฑ์สันธารของเขา
เพื่อนำไปดูว่าเอ๊ะเขาเป็นคนที่เคยก่อเหตุอะไร
ในความไม่สงบในพื้นที่หรือเปล่าด้วย

ที่คนก่อเหตุขับเข้ามาในแฟลตนะคะ
ทีนี้แหล่งข่าวเขาบอกว่าเป็นตำรวจที่พักอาศัยอยู่ในนั้น
บอกแบบนี้ว่าตัวของผู้กองออส
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ได้มีการพบเห็นคนร้ายตอนคนร้ายกำลังเดินออกจากบริเวณแฟลต
ตอนที่คนร้ายเอารถยนต์มาจอดทิ้งเอาไว้
เขาบอกว่าผู้กองออสเนี่ยมีการเรียกคนร้ายด้วยนะคะ
แต่คนร้ายไม่ยอมหันแล้วเดินออกไปเลย
ซึ่งหลังจากนั้นแหละไม่นานที่คนร้ายเดินออกไป

สุดท้ายผู้กองออสเสียชีวิตค่ะ
เพราะว่าผู้กองออสร้อยตำรวจเอกสุธิรักษ์พันนิยะ
อยู่ตรงจุดที่เชื่อว่ารถคนร้ายซึ่งเป็นรถคาร์บอม
เอามาจอดทิ้งไว้พอดี นะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นภาพนิ่งไป
เพราะว่าเห็นภาพนิ่งทั้งรถที่คาดว่าเป็นคาร์บอม
แล้วก็ทั้งคนร้ายเนี่ย คนผู้ต้องสงสัยนะ
ที่คาดว่าเป็นคนร้ายที่เอารถมาจอดไว้นะฮะ
อันนี้ตำรวจก็อย่างที่บอกไปว่าจะต้องขยายผลต่อ
แล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดมุมอื่นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะตำรวจก็บอกว่าตอนนี้เร่งตรวจสอบกล้องนะ
ตามเส้นทางสามจุดที่คิดว่าคนร้ายน่าจะขับผ่านหนีไป
แล้วก็ก่อนที่จะมาก่อเหตุตรงบริเวณนี้

บันทึกพฤติกรรมของคนร้ายเอาไว้ได้
ตอนนี้นำภาพไปเปรียบเทียบกับรูปภัณฑ์สันธารนะคะของคนร้าย
ที่ทั้งขี่มาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์คนร้ายอีกหนึ่งคนมาด้วย

หลังจากที่มีการมารอรับตัวคนก่อเหตุที่มาจอดรถเนี่ยแล้วหนีกันไป
ตอนนี้ก็มีการเรียกเจ้าของรถกระบะอิซูซูสี่ประตู
ซึ่งไปทราบมาแล้วด้วยนะคะว่ารถคันนี้เนี่ย
ชื่อของผู้ครอบครองรถที่คนร้ายเอามาก่อเหตุเป็นผู้หญิง
แล้วยังไม่รู้ว่ารถคันนี้ตกลงแล้ว
เจ้าของรถที่เป็นผู้หญิงรายนี้มีการขาย
หรือให้ใครยืมไปหรือถูกโจรกรรมไปหรือเปล่าค่ะนะ

ทางด้านของรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะครับ

ก็บอกว่าคนร้ายเนี่ยวางแผนมาอย่างดี
แน่นอนว่าเป็นการมุ่งทำลายชีวิตและทรัพย์สิน
รวมไปถึงความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่

และฝ่ายความมั่นคงจะต้องมีมาตรการเข้มค่ะ

ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือเยียวยาของจังหวัดนราธิวาส
สรุปตัวเลขผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ออกมาแล้วนะคะ
ว่ามีผู้บาดเจ็บ สี่สิบห้า คนและเสียชีวิตหนึ่งคน

ส่วนหากได้รับบัตรเจ็บสาหัสจะได้รับ ห้าหมื่น บาท

ก็มีการสั่งการให้เสนอปูนบำเน็ตเป็นกรณีพิเศษ

ขอพระราชทานยศเป็นพลตำรวจเอก

เบื้องต้นประมาณสามล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ
คุณผู้ชมฮะสิ่งสำคัญคือการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่
เพราะว่าข่าวที่ออกมาเมื่อวานนี้

เห็นว่ามีเหมือนวัตถุระเบิดอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลด้วยนะฮะ

แต่ว่าวัตถุที่ตลาด เนี่ยเป็น วัตถุต้องสงสัย สอง จุดที่พบค่ะ

วันนี้ก็มีการปิดเรียนปิดอะไรในพื้นที่ด้วยนะครับ
เป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่นราธิวาส